แล้วก็เมื่อวานนี้คุณผู้ชมที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะคะ
อัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
นายกลินทีเดวิสก็เข้าคารวะนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าจะครบวาระการปฏิบัติหน้าที่เกือบสามปีแล้ว
แล้วนายกก็บอกนะก็ขอบคุณที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างดี

ขอบคุณทั้งเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการค้าการลงทุนที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
แต่เรื่องหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้เลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถาม
ว่าในมุมมองในฐานะที่นายกลินทีเดวิสเป็นตัวแทนสหรัฐเนี่ย
มองในเรื่องการเมืองของบ้านเราเนี่ยมองยังไง ใช่ การเลือกตั้งยังไง แต่ก่อนเราก็เคยถามแล้วนี่ ท่านก็บอกว่าเอ่อไม่ขอ

รวมถึงมีเวทีทางการเมืองที่เปิดกว้าง
ให้คนไทยได้อภิปรายได้พูดคุยเรื่องเหล่านี้กันด้วยความเคารพ
แล้วก็มีส่วนร่วมในการช่วยตัดสินใจอนาคตของประเทศร่วมกัน
เดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยนะคะ We believe in democracy. Uh, we are uh, obviously watching very closely as a friend and an ally of the Kingdom of Thailand that wants.
สถานการณ์ต่อไป
Hopeful that the kingdom returns soon to uh, a democratically elected civilian government and that there is uh, sufficient time in the run up to that for people here to participate in the political process, which means that civil liberties be respected and political space be opened up. It's the same position I have. ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าคิดอย่างไรนะ
ว่าจะมีการเลือกตั้งเร็วที่สุดวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี หกสอง
นายกรินทีก็บอกว่าไม่ขอแทรกแซงหรือว่าคาดการณ์อนาคต
ได้เพียงแต่ว่าสหรัฐเชื่อมั่นในฐานะเพื่อน
หวังว่าไทยจะแข็งแกร่งมีอิสระมีเสรีเจริญรุ่งเรือง
วันข้างหน้าประเทศไทยจะมีรัฐบาลที่ได้รับการเลือกตั้ง
ประชาธิปไตยแล้วก็ต่อมาช่วงบ่ายนะครับ
ใช้เวลาในการพูดคุยสองชั่วโมงหลายคนก็สงสัย
ไปเกี่ยวข้องกับทางพักเพื่อไทยอย่างไร
แต่ว่านายกินทีบอกว่าที่มาที่นี่เพื่อเรียนรู้จากภักดิ์เพื่อไทย
จะได้เข้าใจแผนของพักการเมืองต่างที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่รัฐบาลยืนยันจะกลับไปสู่ประชาธิปไตยและสหรัฐ
ขอสนับสนุนตรงนี้นะครับ
ค่ะนายกลินทีตรงนี้จบนะคะ
ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งบ้าง
เพราะว่าเมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวไปที่คำสั่งคอสชมาตราสี่สิบสี่ อะค่ะ อาครับ
ตั้งนายสนทยาคุณปลื้มหัวหน้าพักพลังชน
แล้วก็อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเนี่ย
ให้มาคุมเมืองพัทยาเป็นนายกเมืองพัทยา
หลายคนจับจ้องมองว่ามีนัยยะอะไรหรือเปล่า
หรือว่าต่างตอบแทนอะไรกันหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้ก็ไปถามนายกล่ะค่ะว่านายกว่ายังไง
นายกก็ชี้แจงเรื่องนี้นะบอกว่าเนี่ยไม่ใช่การปรับย้าย
แต่ต้องการทำให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์
เพราะว่าที่ผ่านมาก็เน้นเรื่องของความสงบเรียบร้อย
แล้วก็ยิ่งตอนนี้กำลังเดินหน้าสู่เรื่องของเศรษฐกิจ

แล้วก็มีคนอีกมากมายที่จะเข้ามาร่วมงาน
อย่ามองทุกอย่างเป็นการเมืองไปหมด
นายกย้ำแบบนี้นะคะ
ส่วนกรณีที่พักเพื่อไทยประกาศว่า

บอกว่าวันข้างหน้าใครจะอยู่ได้หรือไม่ได้
เอางี้ให้ประชาชนตัดสินละกัน
เป็นคำพูดที่นายกรัฐมนตรีต้องออกมาโต้
และวันนี้เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐแหละฮะ
ว่าบิ๊กตู่ไล่ป่าหน่อให้ไปพักผ่อน
เพราะเมื่อวานนายสนเทียนทอง

แล้วก็บอกว่าพักเพื่อไทยจะได้สอสอไม่ต่ำกว่า สองร้อย ที่นั่ง
และมองว่าแม้พลเอกประยุทธ์จะถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกคนต่อไป
ก็ไม่สามารถทำหน้าที่บริหารงานต่อไปได้

ใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายกตอบเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ครับ ก็ประเทศไทยคนไทยจะยอมไหมล่ะ จะให้มันวุ่นวายแบบเดิมไหม บ้านเมืองสับสนอลหม่านไหม แล้วก็ปลุกระดมอย่างนั้นขึ้นมาได้ยังไงล่ะ

ทำเองอะเพราะฉะนั้นวันหน้ามันจะอยู่ได้อยู่ไม่ได้มันอยู่ด้วยการทำงาน
ด้วยนโยบายด้วยการบริหารการแผ่นดินในเชิงที่
มันต้องมีธรรมาภิบาล ถ้าเขาทำดีเขาทำถูกแล้ว
คุณไม่ให้เขาอยู่เนี่ยมันหมายความว่ายังไงเข้าใจไหมการที่
ใช่ไหมเขาทำความผิดอะไรไว้หรือเปล่าแยกแยะสอนคนแบบนี้ที่
ครับนะ คุณสนอพูดว่าต่อให้นายกมีสวสองร้อยห้าสิบคนก็กลับมาเป็นรัฐบาลไม่ได้ ไม่ตอบคำถามต่อนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานที่นายสนเทียนทองพูด

บอกว่าพักเก่าอย่างประชาธิปัตย์
ตอนนี้เล่นอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้เรื่องของหัวหน้าพัก
แต่ถ้าผมมองด้วยสายตาคิดว่าเขาจะได้
สสต่ำกว่าร้อยแต่ของเราคือเพื่อไทยสองร้อยขึ้นไปแน่
ส่วนคนที่ถูกบีบอย่าไปหวั่นไหวเลือกตั้งเสร็จ
พวกนี้ก็จะหมดอำนาจอย่าไปหวั่นไหว

ส่วนสวสองร้อยห้าสิบคนเมื่อกี้เป็นคำถามที่ผู้สื่อข่าวถาม
ไม่ได้ทำให้เขาเป็นนายกได้หรือต่อให้เป็นนายก
ก็บริหารประเทศไม่ได้ท้ายที่สุดก็มีอันเป็นไป
นี่คือคำถามที่ผู้สิทธิ์พยายามตะโกน
ถามท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องเกี่ยวกับ สองร้อยห้าสิบ สว.
ว่าจะทำให้ท่านเป็นนายกกลับมาเป็นนายกได้อีกไหม
แล้วก็เมื่อกี้ไงที่เสียงมันอาจจะเบานิดนึง

นายกก็บอกว่าคุณสนอไปพักผ่อนได้แล้ว
แก่แล้วจะมาดูถูกคนไทยได้ยังไง
นี่แหละครับเลยเป็นพาดหัวไล่ปาหน่อไปพักเนี่ยนะฮะ
ค่ะดูช่วงเย็นเมื่อวานกันหน่อยนะคะ
นายกกับทางด้านพลเอกวิราชอรุณศรีเลยค่ะ
การนายกรัฐมนตรีเมื่อวานออกกำลังค่ะคุณ
ปั่นจักรยานรอบตึกไทยคู่ฟ้าปั่นอยู่สักยี่สิบนาที
อันนี้ห่างหายจากการออกกำลังกายมา ระยะหนึ่งแล้วนะ อ๋อ

เท่ากับปั่นกี่กิโลรู้ไหมคุณหกกิโล

ใช่ปกตินายกก็ออกกำลังกายเป็นประจำแหละ
ช่วงหลังก็อาจจะแบบงานเยอะหน่อยนึงไง

เป็นเพลงประกอบละครบ้านทรายทอง
เพลงหากรู้สักนิด แล้วมีการหยอดด้วยนะ
หอดบอกว่าที่ร้องเพลงนี้เพราะอยากรู้ว่าสื่อรักกันบ้างไหม
หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉันเนี่ยเหรอฮะ
บอกกันวันนั้นให้รู้สักหน่อย

ไม่จบ ร้องได้แค่นี้นะครับ